กันต่อนะคะกับเรื่องราวของความเชื่อค่ะ

คู่นี้ถ้าคบกันนานแล้วถ้าไม่รีบแต่งจะเลิก
ล่าสุดนะคุณผู้ชมมันแม่นจริงนะคะ

เป็นคนทำนายทายทักเรื่องนี้เอาไว้ค่ะ

มาสวัสดีปีใหม่ก็เลยถามถ่ายกันเลยนะคะ

แล้วก็ตอนนี้อย่างที่ทราบก็ของของ

ดวงปีหน้าปังแน่นอน

จากที่เคยพีคเนี่ยจะพีคหนักกว่าเดิมค่ะ

เบลล่าเนี่ยเรื่องงานคือกลับมาฮอตฮิต
คือปีที่ผ่านมาก็คือฮอตอยู่แล้ว

เรียกว่ามีผลงานที่กลับมาสร้างชื่อเสียงโด่งดังอีกครั้งแน่นอน
ถ้าให้ทบทวนพรมลิขิตไง
คือละครก็ไม่ว่าจะอ่อนปีนี้พอดีด้วยนะคุณผู้ชมนะคะ
ส่วนเรื่องหัวใจค่ะสวยเก่งขนาดนี้ค่ะ

แต่แม่หมอมีคำแนะนำนะคะว่ารักข้างใหม่

ส่วนดวงการเป็นคู่ครองแบบไหนนั้นนะคะ
ไปฟังทั้งหมดจากแม่หมอต๊อกแต๊กกันเลยค่ะ ความรักครั้งใหม่เนี่ยมีโอกาสจะจะมีไหมจะเจอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเจอแน่นอนแต่ต้องบอกน้องน้องเบลล่านิดนึงว่า ตามพื้นดวงของน้องเบลล่าเนี่ยนะคะมันอาจจะต้องคบกับคนที่เป็นพ่อม่ายเป็นคนนอกวงการหรือเป็นคนต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วจะรอดให้มันผ่านช่วงปีสองปีนี้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ค่อยไปเปิดอกเปิดใจอีกรอบนึง

ปีหน้าของน้องเบลล่าเองจริงเนี่ยก็
ถ้าหลังจากเมษาไปแล้วค่ะ

มีผลงานที่สร้างชื่อ
อีกครั้งมันจะมีพีคพีคพีคขึ้นอีกอยู่

ก็เพิ่มเติมเสริมนิดนึงละกันนะคะ
ก็คือแม่หมอต๊อกแต๊กบอกว่าถ้าเบลล่าจะมีแฟนเนี่ยค่ะ
ถ้าจะแต่งงานครบปุ๊บปั๊บแล้วก็แต่งได้เลยดีกว่า
ถ้าคบนานดวงตามดวงนะคะตามพื้นดวงตามความเชื่อว่า
อาจจะไม่ได้สมหวังนี่แหละค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่น้องเบลล่าคนเดียวนะคะที่ปังปรีในปีหน้าค่ะ

หมอต๊อกแต๊กก็บอกเลยนะคะว่าปี สองพันห้าร้อย
พื้นดวงของพี่เวียก็คือเข้าขั้นดีมากเหมือนกันค่ะ
เอาเป็นว่านะคะบันเทิงไทยรัฐก็เชียร์ทั้งคู่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวนะคะ

รับรองว่าปีหน้าปังแน่นอนค่ะ
รอติดตามในเรื่องผลงานเขาดีกว่านะคะ
เรื่องความรักเรื่องหัวใจใครจะมุฟออนไปไหนเรา
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ถูกต้องแล้วคู่นี้เขา move on กันไปแล้วอีกคู่